มาดูเรื่องนี้ฮะชาวบ้านทำกับข้าวกันอยู่หน้าบ้านก็ตั้งเตาจุดไฟแล้วครับแล้วควันไฟมันน่าจะลอยขึ้นไปโดนที่รังพึ่งทำให้พึ่งแตกรัง
ก็เลยบินลงมาต่อยชาวบ้านคุณตาวัย แปดสิบสอง ปีเนี่ยเจ็บหนักเลยนะครับมีอาการใจสั่นแล้วก็เจ็บปวดนะฮะ กู้ภัยวังโป่ง

ส่วนหลานสาวก็กำลังก่อไฟเพื่อทำกับข้าวอยู่ข้าง
บ้านมันมีควันไฟที่ทำกับข้าวเนี่ยลอยขึ้นไปที่ต้น
มะม่วงน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พึ่งเนี่ยแตกรังแล้วก็
บินลงมาต่อยคุณตานะฮะตัวเธอเองเนี่ยเห็นท่าไม่ดีวิ่ง
หนีเข้าบ้านไปหลบในมุ้งเลยแล้วก็ตะโกนเรียกคุณตาทองดี
ให้ตามเข้ามาแต่คุณตาทองดีคงไม่ได้ยินแล้วก็คงกำลังถูก
นางสาวประนอมก็บอกว่าหากปล่อยไว้อย่างนี้
ต่อไปคงก่อไฟทำกับข้าวไม่ได้
ก็เลยแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยกำจัดรังพึ่งหลวง
เพราะว่าพึ่งรังนี้ดุเหลือเกิน
มากำจัดรังพึ่งหลวงตามวิธีการที่ถูกต้องนะฮะ
เพื่อป้องกันไม่ให้พึ่งหลวงทำร้ายร่างกาย
หรือว่าก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่อยู่อาศัยอีกนะฮะ